อกลิเกคนดังกันมากดีกว่านะคะสำหรับน้องนีโน่กฤษพลตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวแล้วนะ แล้วละครเนี่ยฮอตขึ้นหิ้งมากเลยนะคะสำหรับละครเรื่องคุ้งเสน่หาเขารับบทพี่วิชาญ ประกบคู่กับน้องแป้งมิตรชัยคุณผู้ชมต้องบอกว่านี่เป็นละครยาวเต็มๆเรื่องแรกของค่ะอืม อ๋อนีโน่เลยนะที่มีบทแทบทุกตอน เออ

เทศที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงที่ไหนก็ตามไปคล้องมาลัยน้ำใจที่เห็นเมื่อสักครู่นี่ใหญ่ๆนี่แหละค่ะโอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นใจแทนจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ก็ดีใจมากเลยนะมันเหมือนกับว่าเรามีพื้นฐานแต่กลุ่มลิเกใช่ไหมครับแต่พอมาเล่นละครแล้วเราก็ได้แฟนคลับกลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมา
ใช่เป็นแฟนละครแล้วก็ตามมาดูลิเกด้วย กับพ่อเอกอย่างพ่อนี่ก็จะเป็นพ่อจะดูเรื่องละคร ครับผมอะ การแสดงการแสดงแล้วก็ลิเก แล้วก็ ภาพยนตร์ อ่า อ๋อ การแสดง ค่ะ อ่าส่วนงานเราล่ะคะคณะลิเกเรายังร้องเหมือนเดิม ใช่ตอนนี้งานเริ่มกลับมาแสดงได้แล้วครับก็แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนมันเป็นช่วงเข้าพรรษาก็เลยจะซบเซาแต่ว่าอ่ามันจะไปเยอะตอน
ปลายเดือน ใช่ครับก็งานก็เต็มเดือนเลย สองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศด้วยนะครับผม ออดอ้อนขนาดนี้ต้องดูแล้วล่ะค่ะทั้งละครเอ่ยทั้งลิเกเอ่ยนะคุณผู้ชมนะ ใช่ค่ะ